และแน่นอนว่าวันจันทร์กับอังคารกรกตเขาประชุมกัน
เพราะว่ามีรายงานแบบนี้บอกว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

แล้วก็มีพยานหลักฐานข้อกฎหมายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เตรียมเสนอต่อที่ประชุมกกตวันนี้
หลังจากที่มีผู้ยื่นร้องต่อกรกตให้พิจารณานะคะ
มาตรา แปดสิบสอง ค่ะของรัฐธรรมนูญที่คุณพิธาเนี่ย
ครองหุ้นถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
ถือว่าเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัคร

แล้วก็จะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสอสอสิ้นสุดลงหรือไม่
มีการประสานนะคะข้อมูลกับคณะกรรมการไต่สวน
กรณีคุณพิธารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง
แต่ยังคงลงสมัครตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ
ของบรรยัติพระราชการพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

แต่ตามปกติอย่างที่บอกไปว่ากรกตเขาประชุมกันจันทร์กับอังคารของสัปดาห์นะคะ
ก็น่าจะมีมติส่งเรื่องให้ในวันนี้เลย
แล้วก็การเสนอเรื่องนี้เนี่ยคาดว่าอย่างที่บอกค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูลก็จะมีการประชุมในวันพุธ
ซึ่งมันจะก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น

แล้วถ้ากรกตเนี่ยเสนอเรื่องไปนะคะ
อย่างที่บอกว่าสารรัฐธรรมนูญประชุมวันพุธ
ถ้ารับคำวินิจฉัยและมีคำสั่งให้คุณพิธา

จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
จะมีผลต่อการโหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะอาจจะมีกลุ่มสวหรือไม่ที่ยังคงลังเล

ซึ่งอาจจะมีการยกเหตุผลข้อนี้มาประกอบการตัดสินใจ
ในการโหวตหรือไม่โหวตให้คุณพิธาก็ได้
โดยใช้ข้ออ้างเรื่องนี้หรือไม่

คือแม้ว่าสารจะสั่งหรือไม่สั่ง
ก็ตามนะฮะหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอนะครับ
คือถามว่าถ้าสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
เป็นนายกรัฐมนตรีได้อยู่ไหมยังโหวตได้นะครับ
แต่เรื่องของการเป็นมณฑินนี่แหละ

ซึ่งสวก็อาจจะมีข้ออ้างในตรงจุดนี้ด้วยว่าเอ๊ะอาจจะยังมีอะไรด่างพร้อยมีมลทินอยู่ ส่วนคุณพิธาเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติ
ยกเนี่ยก็บอกว่าจะไม่สามารถไปเข้าร่วมประชุมได้นะคะ

คุณบุ๊คบอกว่ายังไงก็ยังเสนอชื่อได้อยู่ดีนะคะ
ก็จะคล้ายกรณีของคุณธนทรเมื่อปีหกสองนั่นแหละค่ะ
ดังนั้นวันนี้ต้องติดตามนะฮะว่ากรกตเนี่ย
จะส่งหรือไม่ส่งให้สารรัฐธรรมนูล

และหลังจากถ้าส่งไปแล้ว
สารรัฐธรรมนูญจะสั่งหรือไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อันนี้ก็ต้องดูว่าสารจะมีคำสั่งยังไง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยทางด้านก้าวไกลล่ะคะ
ดูความคืบหน้าของก้าวไกลกันหน่อยว่า

ก้าวไกลมีการส่งหนังสือไปค้านกกตแล้วนะคะ
ว่าทำผิดขั้นตอนในการยื่นสารรัฐธรรมนูล

คุณชัยธวัฒน์เนี่ยนะคะตุลาธนเปิดเผยนะคะ ค่ะ
บอกว่าเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการส่งหนังสือด่วนนะ

ใช่ก็นี่ค่ะส่งเพื่อคัดค้าน
ค้านการที่กกตจะส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
คือบอกว่าเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอน
ตามที่ระเบียบกรกตระบุไว้เอง
ทำไมล่ะทำไมต้องเร่งรัดเกินกว่าเหตุ
น่าสงสัยในเจตนาของกรกตว่า
ทำแบบนี้เป็นกลางหรือเปล่า

ในการจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแบบนี้นะฮะ

ทำไมถึงจะต้องเร่งรัดแบบนี้ใช่ไหมคุณ
แล้วคือเขาบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
ถ้าสมมุติเกิดว่ามีการส่งเรื่องไปแล้วคือ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าอีกสี่วันจะถึงวันโหวต

ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทันที
สังคมก็จะตั้งคำถามได้ไงว่า
กรอิสระทำหน้าที่แบบไม่เป็นกลาง

เลขาธิการพักก้าวไกลบอกแบบนี้นะครับ

เมื่อมีการร้องเรียนผู้สมัครคนใด
เกี่ยวกับการกระทำหรือขาดคุณสมบัติ

จากนั้นให้แจ้งข้อเท็จจริงและพฤติการ

นั่นหมายถึงแจ้งให้คุณพิธาทราบ
และให้ผู้ถูกร้องคือคุณพิธาเข้าไปชี้แจง
จากนั้นจึงดำเนินการต่อไป

วินิจฉัย ไม่ใช่รวบรัดตัดตอนแบบนี้ แต่ กรณีนี้ใช่แต่ทีนี้พอมีการไต่สวนแล้ว
ไม่ได้แจ้งข้อเท็จจริงให้คุณพิธาทราบเอายังไม่มีการเรียกตัวไปชี้แจงแต่เร่งรัดส่งสารรัฐธรรมนูญกกตทำผิดระเบียบของตนเองอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามจากคุณชัยธวัฒน์นะคะ ใช่นะครับอะวันนี้อย่างที่บอกไป
จับตามองกกตนะฮะจะส่งหรือไม่ส่งสารรัฐธรรมนูญ